มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นเรื่องเศร้าของครอบครัวนี้
ไม่รู้จะสงสารใครดีจริงนะคะ
ที่หนองคายค่ะน้องชายหลอนยา
คว้ามีดฟันคอพี่ชายขณะนอนหลับอยู่บนเปรย์ที่บ้าน

เสร็จแล้วมันยังไม่จบแค่นั้นความโหดร้ายคือ
โทรศัพท์ไปบอกแม่บอกว่าเนี่ยเพิ่งฆ่าพี่ชายตาย
นี่ค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่หนึ่งนะคะ
บ้านนาฮัมตำบลเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะคะ
ศพของนายอธิพงศ์พลเสนอายุสามสิบปีค่ะ
นอนอยู่บนเปรย์ศีรษะอยู่ที่พื้น
ในร่างกายของเขาถูกแทงด้วยของมีคมที่หน้าอก

นี่ก็คือนายนัทพลพลเสนค่ะ
อายุยี่สิบสี่ปีเป็นน้องชายแท้ของผู้ตายค่ะ
ก็ยืนรอให้การกับตำรวจนะคะไม่ได้หนีไปไหนหรอก
ในบ้านพบมิดดาบยาวสองฟุตมีคราบเลือดติดอยู่วางไว้บนโต๊ะกลางบ้าน
ก็คงจะเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละค่ะ
นายนัทพลบอกว่าเขาเป็นคนฆ่าพี่ชายตัวเองตายเพราะหลอนยา
ตำรวจก็ตรวจร่างกายนะคะแต่ว่าไม่พบสารเสพติดค่ะ
ก็เลยไปสอบปากคำแม่นะคะ
ก็ทราบว่าหลังก่อเหตุลูกชายคนเล็กเนี่ยก็โทรศัพท์ไปบอกว่าฆ่าพี่ตาย
ซึ่งครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการก่อเหตุนะคะ
เพราะว่าน้องคนเล็กคนนี้ติดยาเสพติดนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้ครอบครัวก็พาไปรักษาแต่ว่ากินยาไม่ต่อเนื่องก็อาจจะทำให้มีอาการหลอน

ส่วนความคืบหน้าวันนี้ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน้องคายบอกว่า
เหตุการณ์นี้พนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วว่าก็จะไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เพราะว่าประเมินแล้วว่าผู้ต้องหามีปัญหาทางจิตเวท
แต่ก็ได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
แล้วตอนนี้ก็ฝากขังต่อสารจังหวัดหนองคายแล้ว
พอเข้าไปอยู่ในความควบคุมของเรือนจำจังหวัดหนองคาย
ก็จะมีการส่งตรวจอาการทางจิตเวท
ประกอบการพิจารณาคดีต่อไปค่ะ ครับ
โอ้โหเศร้าทุกคนนะคะเจอแบบนี้นะคะ